คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่นักวาดภาพชาวกัมพูชา
ถูกชาวยุโรปสองคนล่าสุดทราบแล้วเป็นชาวโปแลนด์ทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาซะแล้ว
พบว่ามีการวางแผนมาอย่างดีแชทปลอมตัวเป็นผู้หญิงหลอกล่อให้มาเจอครับ
หลังจากเพจของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
โพสต์ภาพของผู้หญิงคนนี้ เป็นชาวกัมพูชาครับ
เธอเป็นนักวาดภาพอิสระถูกคนร้ายสองคนเป็นชาวโปแลนด์ทำร้ายร่างกายครับ
เอามีดกรีดใบหน้าเอาน้ำกรดสาดตามร่างกายรวมถึง อวัยวะเพศของเธอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับที่บ้านร้างในซอยนาเกลือสิบหก

หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่สพบังละมุงฮะ
ท่านผู้กำกับการสพบังละมุง
บอกว่าผู้เสียหายมาอยู่พัทยาใต้ได้ประมาณสักปีนึงแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยถูกขู่ฆ่าด้วยจากใครล่ะ
จากอดีตภรรยาของเพื่อนชายชาวต่างชาติ
และจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มคนร้ายปลอมโปรไฟล์เป็นผู้หญิงครับ
ทำทีเป็นลูกค้ามาขอดูภาพวาดศิลปะของคุณหน่อย
มีการนัดหมายกันไปที่ร้านอาหารคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับชี้เห็นว่าผู้บาดเจ็บมาถึงแล้ว
แล้วนู่นผู้ก่อเหตุยืนอยู่นู่นเสื้อสีขาวเป็นผู้ชายยุโรปตัวใหญ่
จากนั้นก็ฉุดกระชากเธอครับไปที่บ้านบ้านร้างนะครับ
แล้วก็ใช้สายไฟเทปกาวมัดมือมัดเท้า
เอาน้ำกรดลาดแล้วเอามีดกรีดฮะ นี่ครับตอนที่มาที่ร้านอาหาร
นายแดเนียลอายุ ยี่สิบสอง ปี และนายแมทธิวนะครับอายุ สามสิบเอ็ด ทั้งคู่เป็นชาวโปแลนด์
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเข้ามาประเทศไทยแล้วไปพักอยู่โรงแรม
นี่ครับโฉมหน้าของทั้งคู่ ไปพักอยู่โรงแรมย่านเขาพระตำหนักพัทยาใต้
ตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ครับทั้งคู่จะขี่มอเตอร์ไซค
ไปดูลาดลาวบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็มาลงมือนะครับ
หลังก่อเหตุสองวันผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ก็เดินทางออกนอกประเทศไปที่ฟิลิปปินส์ครับ
ขอให้ออกหมายจับแล้วก็ประสานตำรวจอินเตอร์โพลนะครับตำรวจสากล
ให้ ร่วมกันติดตามด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มุ่งประเด็นที่ร่วมชู้สาว
แต่เดี๋ยวต้องตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ทนายตั้มนี่ทำยังไงล่ะวันนี้ทนายตั้มพาผู้เสียหายนะครับ
ไปพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

โดยผู้เสียหายค่อนข้างมั่นใจว่าคนบงการคือผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็สงสัยตัวอดีตภรรยาเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าคนวงการกับคนก่อเหตุ